พลังประชารัฐอย่างที่บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
ว่าเวลามีเวทีปราศัยแต่ละครั้งเนี่ย
ก็จะเปิดคลิปวีดีโอของพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักพลังประชารัฐ

แต่ว่าวันนี้ก่อนหน้านี้ก็ลุ้นกันอยู่
เพราะว่าหัวหน้าพักบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์จะมีเซอร์ไพรส์เป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์
ก็กะเกงกันอยู่ว่าจะเป็นอะไร

มาพร้อมเสียงเพลงค่ะเดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยค่ะ big surprise นี้
คือความจริงเพลงเขาเปิดมาตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีแล้ว ค่ะ
บเธอที่ให้ฉัน หยุดตรงนี้ ที่เธอ ไป ไกลไป แล้วใจ จะ หยุดหัวใจไว้พี่น้อง ขอ เสียง ดังๆให้ ลุงตู่
เธอ อยู่ตรงนี้ที่เธอ เพราะเธอที่ฉันเจอ คือคนที่

เธอกับฉันที่ให้เธอ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวกรุงเทพ ทุกคน ทั้งที่มา
แล้วก็ไม่ได้มาจากที่บ้านอีกเยอะแยะไปหมด
ฝากไปถึง ทุกจังหวัดด้วย โอ้โหหยุดตรงนี้ที่เธอเปิดเพลงมาก่อน ครับ
นายกลุงตู่ขึ้นมาเลยเหมือนคอนเสิร์ตเลยนะคะ

ใช่มีร้องเพลงด้วยค่ะ แต่นี่ไปในฐานะแคนดิเดตนายกของพักพลังประชารัฐนะ

ชการ ไปช่วยพรรคเขาปราศัยหาเสียง เออ ใช่ค่ะ นะคะ
บรรยากาศที่สนามกีฬาเทพหัสดินเวลานี้นะครับอาจจะแตกต่างจากเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคนั้นได้ปรากฏตัวบนเวทีครับและใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีในการพูดคุยกับมวลชนที่นี่โดยสาระสำคัญที่สุดนั้นคือการขอให้ประชาชนร่วมกันรักษาความ
สงบเพื่อผลักดันให้ประเทศเดินหน้าต่อไปด้วยความเรียบร้อยครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐนะครับปรากฏตัวที่เวทีปราศัยของพรรคโดยมีมวลชนและสื่อมวลชนลุมล้อมจำนวนมากครับพลเอกประยุทธ์ก็ถูกลุมล้อมด้วยกองทัพสื่อมวลชนและมวลชนที่พยายามจะนำดอกไม้และก็เอากล้องถ่ายรูปเข้าไปถ่ายกับนายก
ครับเลยทำให้ใช้เวลาส่วนหนึ่งในการเดินฝ่าวงล้อมมากว่าจะถึงเวทีหลักของพรรคครับซึ่งพลเอกประยุทธ์ทันทีที่เดินฝ่าวงล้อมมานั้นก็ได้โชว์ลีลาร้องเพลงหยุดตรงนี้ที่เธอครับที่ถือเป็นเพลงประจำตัวของพลเอกประยุทธ์ในช่วงนี้อีกทั้งยังใช้เวลาส่วนหนึ่งพูดคุยกับมวลชนที่มารอฟังปราศัยวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงพร้อมกันครับ
ขอบคุณทุกคน ขอบคุณในกำลังใจ ขอบคุณในความรักที่ให้ผมมา
ผมตอบสนองให้ท่านไม่น้อยไปกว่าที่ท่านให้กับผม
ผมให้ท่านทั้งชีวิตและจิตใจ ผมจะยอมตายเพื่อแผ่นดินผืนนี้
ให้ผมมีอาชีพ ผมต้องรักษาแผ่นดินผืนนี้ไว้ให้กับลูกหลาน
อนาคตใช่ไม่ใช่ ใครจะไปกับผมไหม ยืนขึ้น ยืน ประเทศไทยจะไม่ล้มอีกต่อไป
จะไม่นั่งรอใครอีกต่อไป เราจะเดินไปข้างหน้า เรา
จะยืนขึ้น จับมือไป จับมือกันเดินพร้อมไปข้างหน้า
ไหม วันนี้จริงๆแล้วอดไม่ได้ละพอเปิดเข้าไปใน เฟซบุ๊กผมเห็นกำลัง กำลังฟังกันเพลินเลยผมก็อดไม่ได้เหมือนกันนะ
กลัวในพี่น้องอย่าเสียขวัญอย่าเสียขวัญขวัญอยู่กับตัวกลัวอะไร ขวัญอยู่ที่ไหนขวัญอยู่ที่ที่หัวศีรษะ และขวัญอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจ หัวใจอันยิ่งใหญ่หัวใจ
ส่วนบรรยากาศภาพรวมการปลาใสตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ
จนถึงตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการพรรค
รวมถึงนายพุทธิพงศ์ปุณกันประธานยุทธศาสตร์กรุงเทพมหานคร
สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปลาใสนะครับ
ทุกคนก็ปลาใสไปในทิศทางเดียวกันว่า
เหตุผลที่ต้องเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์นั้น
เพราะเป็นผู้นำพาความสงบให้กับบ้านเมืองนะครับ
และหากทุกคนไม่ต้องการให้เกิดปัญหาความขัดแย้งเหมือนในอดีต
ซึ่งมีปมความขัดแย้งมาจากสองพักการเมืองใหญ่
ก็ขอให้ทุกคนเลือกพักพลังประชารัฐ
และเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
เพื่อก้าวความขัดแย้งทั้งหมดอีกด้วยครับ
นอกจากการปิดเวทีปลาใสในวันนี้แล้วนะครับ

ก่อนจะถึงวันเลือกตั้งยังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ
ที่จะมีการปล่อยขบวนรถแห่ไปทั่วกรุงเทพมหานคร

ไม่ว่าจะเป็นฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรีนะครับ
โดยจะมีแก่นำทั้งหมดของพักนั้นร่วมขบวนรถแห่ไปด้วยครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ

รายงานสดจากสนามกีฬาเทพหัสดินครับ